มาดูเรื่องสารวัตรสัวคุณผู้ชมค่ะ
วันนี้เนี่ยตำรวจไปจับกลุ่มผู้ต้องหาในเครือข่ายสารวัตรสัว
ซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นผู้ต้องหาคนสำคัญด้วยนะคะ
เพราะว่าเป็นคนที่ทำหน้าที่ดูแลเส้นทางการเงินของสารวัตรสัวนะคะ
ซึ่งเบื้องต้นก็จับกลุ่มตัวแล้วก็มาสอบสวนขยายผล

คือตำรวจเนี่ยไปเรียกอยู่หลายครั้งแต่ว่าไม่มีใครขานตอบนะคะ

แล้วก็นำกำลังเข้าไปแจ้งขอตรวจค้น

เนี่ยนะคะบ้านหลังหนึ่งในซอยลาซานสามสิบสองอยู่แถวบางนาค่ะ

ซึ่งต้องบอกว่าเป็นคนสำคัญนะคะ
แล้วตำรวจเนี่ยไปสอบไปตรวจสอบมาว่ามีหลักฐานว่าเป็นคนที่ดูแลเส้นทางการเงินของเครือข่ายสารวัตรสัว
ก็เลย ไปที่บ้านหลังนี้เพื่อที่จะตรวจค้นค่ะ

แต่ว่าพบทรัพย์สินมีค่าหลายรายการค่ะ
อย่างเช่นโมเดลของแท้จากญี่ปุ่นหลายชิ้นกระเป๋าแบรนด์เนม
เอาไว้ที่ชั้นวางของเยอะเลยค่ะที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละค่ะ
แล้วก็ยังมีทรัพย์สินอื่นอีกนะคะอย่างเช่นรถยนต์ส่วนบุคคลคันหนึ่ง
รถไฟฟ้าหนึ่งคันจอดอยู่หน้าบ้านทั้งหมดก็ถูกอายัดไว้เพื่อตรวจสอบนะคะ

ส่วนอีกชุดหนึ่งนะคะตำรวจกองปราบปราม
สามารถคุมตัวนายธนนัทได้ค่ะไปอยู่ที่คอนโดย่านศรีนครินทร์ค่ะ
คุณผู้ชมไม่ได้อยู่บ้านหลังนี้แต่ไปอยู่ที่คอนโดมิเนียมค่ะ
ก็แสดงหมายจับแล้วก็ค้นห้องพักพบเงินสดหนึ่งล้านบาทอุปกรณ์สื่อสารคอมพิวเตอร์
ซึ่งปฏิบัติการทลายเครือข่ายสารวัตรสัววันนี้เนี่ยเป็นการปูพรมนะคะ
จุดด้วยกันจับผู้ต้องหาได้สามรายนะคะก็คือนายธนนัทผู้ต้องหารายสำคัญ
นายธีรพัฒน์และนางสาวธีรพันธ์จากเก้าหมายจับในชุดล่าสุดนะคะ
ควบคุมตัวผู้ต้องหาตามหมายจับแล้วก็อายัดทรัพย์สินรวมมูลค่ากว่า สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาท
โดยได้หลักฐานสำคัญเป็นข้อมูลในอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ค่ะ รวมถึงบัญชีเส้นทางการเงินของเครือข่ายด้วย
ผู้ต้องหาที่ถูกจับกุมในวันนี้ทั้งหมดเนี่ยนะคะก็ยอมรับเป็นบุคคลตามหมายจับ
แต่ว่าปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาในคดีนะคะตำรวจก็คุมตัวส่งพนักงานสอบสวนกองปราบปรามดำเนินคดีตามกฎหมายและขยายผลต่อไปค่ะ